คุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านไปดูอีกหนึ่งจุด
บริเวณทางออกตลาดกลางคลองหลวง
จังหวัดปฐุมธานีค่ะตรงจุดนี้
ปรากฏว่าก็ยังคงมีพระสงฆ์จากวัดพระธรรมกาย

เผชิญหน้ากับตำรวจนะคะแล้วก็เรียกร้องให้
ฟอร์มประวัติพระสงฆ์จากวัดพระธรรมกาย

คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากพื้นที่เชิญค่ะ ค่ะซึ่งเหตุการณ์เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะค่อนข้างที่จะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะหลังจากกลุ่มพระสงฆ์หลายสิบรูปค่ะออกมาเรียกร้องให้ทาง ดี เอส ไอ ยกเลิกเอกสารกรอกแบบฟอร์มในการตรวจ
พื้นที่วัดพระธรรมกายและพื้นที่ตลาดกลางคลองหลวงค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยังยืนยันจุดเดิมว่าจะไม่มีการยกเลิกค่ะ พระเสกสรรอัตตธโมประธานศูนย์

แถลงเรียกร้องที่ตลาดกลางคลองหลวงค่ะ

ที่ไม่มีใบสุทธิสังกัดวัดพระธรรมกาย
เข้ามาตลาดกลางคลองหลวงได้ค่ะ

หลังมีการเซ็นชื่อแทนพระสงฆ์
ซึ่งภายในเอกสารก็มีข้อกำหนด

หวั่นว่าจะได้รับอันตรายหรือถูกดำเนินคดีได้
เมื่อออกจากพื้นที่วัดพระธรรมกายค่ะ
เพราะไม่ได้เซ็นยินยอมด้วยตนเองค่ะ

ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ของทาง ดี เอส ไอ ที่สถานีตำรวจ

ไม่มีการระบุว่าพระที่จะเข้าในพื้นที่นี้

ไม่ได้มาเพื่อจะมีพระสงฆ์เข้าไปที่วัดโดยตรง
แต่ท่านมาเพื่อเป็นกำลังใจ เพราะท่านท่านไม่สามารถเข้าไปที่วัดได้อยู่แล้ว
ดังนั้นขอให้ท่านพิจารณาว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย
สิ่งที่ท่านกระทำมันขัดแย้งกัน ท่านก็เลยมีการประสานงานกับทางผู้ใหญ่
ในที่สุดก็ ท่านก็บอกว่ามันผู้ใหญ่ก็ยืนยันว่าไม่ได้
ก็เลยมีการแก้ปัญหากันนะครับในการที่ให้ท่านนอนด้านข้าง
แต่ที่สุดแล้วเนี่ย ได้มีการยอมรับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย
เป็นความเข้าใจที่ถูกต้อง ท่านก็เลยยอมให้พระภิกษุสงฆ์เจ็ดรูป
ที่เข้ามาในช่วงนั้นเข้ามาพักในสถานที่นี้ได้นะครับ พระอาจารย์ท่านอยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ได้ถูกทางเจ้าที่ในตรวจสอบสอบสอบสวน แล้วก็ได้ทำเอกสารขึ้นมาแล้วก็เซ็นชื่อแทนไปเดี๋ยวท่านฟังรายละเอียดจากพระอาจารย์ครับครับนิมนต์
ขณะที่ทหารที่ควบคุมพื้นที่ดูแลพื้นที่ตลาดกลางคลองหลวงนะคะ
พื้นที่ตลาดกลางคลองหลวงเป็นพื้นที่ควบคุมพิเศษ
การที่พระสงฆ์จะเข้ามาในพื้นที่ก็ผิดตั้งแต่แรกแล้วนะคะ
ส่วนข้อเสนอเกี่ยวกับเอกสารบันทึกการเข้าออกพื้นที่ควบคุมพิเศษนั้น
จากนั้นนะคะพระเสกสรรก็ได้นำพระสงฆ์มานั่งสมาธิ
และสวดมนต์บริเวณทางออกตลาดกลางคลองหลวงค่ะ

โดยทั้งสองฝ่ายก็ได้มีการนั่งเผชิญหน้ากันค่ะ
นอกจากนี้ค่ะก่อนหน้านี้นะคะก็ยังมีลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกาย
ออกมาแถลงเรียกร้องให้ยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่ ค่ะ
เนื่องจากมีญาติที่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง
และมีสามเณรป่วยเป็นโรคหอบติดอยู่ในวัดค่ะ
ไม่สามารถนำยาเข้าไปให้ได้
ซึ่งหากไม่นำยาทั้งหมดนี้เข้าไปให้นะคะ
ก็เกรงว่าญาติจะอาการสุดหนัก
ลูกศิษย์ก็ไม่ยอมค่ะเพราะมีความรักวัด